ที่จังหวัดแพร่มีอีกนะคะผู้ชายคนนี้อายุสามสิบเจ็ดนะคะ
เมาเหล้าคลุ้มคลั่งอารวาสไปทำร้ายชาวบ้าน
แล้วก็เนี่ยไปยิงกำนันจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
หลังจากนั้นหนีขึ้นไปบนหลังคาคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมสี่ชั่วโมงกว่า กว่าจะลงมาได้
โยนมีดโยนขวานแล้วก็ถลายตัวลงมาจากหลังคาเดี๋ยวไปดูค่ะ
นี่ไงคะถลายตัวลงมาจริง
เจ้าหน้าที่รอรับอยู่ด้านล่าง
โอ้โหนี่คือความเมาคลุ้มคลั่งไปทำร้ายคนอื่น
แล้วก็หนีขึ้นไปอยู่บนหลังคาสี่ชั่วโมงกว่าค่ะ
กว่าจะยอมลงมานะคะนายสถาพรอายุสามสิบเจ็ดนะคะ
ครับ ก็ไปทำร้ายชาวบ้านไปทุบรถไปเอาปืนยิงกำนันตำบลแม่ทราย
แล้วก็หนีมาทีเนี้ยค่ะโยนมีดโยนขวานลงมาก่อน
ค่อยถลายตัวลงมาจากหลังคาตำรวจก็จับกลุ่มตัวนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลแม่ทรายอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่
สองทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสภ.ร้องกวางบอกว่าตำรวจได้รับแจ้ง
ว่ามีคนเมาคลุ้มคลั่งแล้วเอาปืนไปยิงกำนันสุคลศรีจตะ
เป็นกำนันตะบนแม่ทรายจนกำนันบาดเจ็บต้องส่งโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบนะคะเนี่ยค่ะตัวกำนันที่บาดเจ็บ
ทีนี้ค่ะช่วงที่เกิดเหตุลักษณะมันเป็นแบบนี้นะคะ
คือตอนนั้นเนี่ยนายสถาพรก็คลุมคลั่งเอาขวานไปทำร้ายชาวบ้าน
ไปทุบรถหกล้อไปทุบกระจกเขาอะคุณผู้ชมค่ะ
รถอะพังเสียหายแล้วเอาปืนเป็นปืนแก๊ปยาวยิงกำนันสุคล
กำนันพยายามจะไปช่วยไประงับเหตุไงคะโอ้โหผู้ชายคนนี้ยิงใส่เลย
นายประวิทย์ผู้ช่วยกำนันนายทวีสารวัตรกำนัน
ก็ไปแย่งปืนจากนายสาพรนายสาพรก็เลยหนีไปบนหลังคาบ้าน
แต่ตอนที่หนีขึ้นไปบนหลังคาบ้านนะคะคุณผู้ชมนายสาพรมีทั้งมีดมีทั้งขวาน
ตำรวจก็ต้องพยายามเกลี้ยกล่อมอะนะคะจนนายสาพรยอมลงมาโยนมีดลงมาก่อน
โยนขวานลงมาแล้วก็สไลด์ตัวลงมา นายสาพรคือเมาจนคุมตัวเองไม่ได้อะค่ะ
ตำรวจก็นำตัวไปที่สพร้องกวางเพื่อดำเนินคดีนะคะ
วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ไปเยี่ยมอาการกำนันสุคนที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
กระสุนมันเข้าที่ขาด้านซ้ายก็ไปให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ระงับเหตุ
ทีนี้ค่ะก็อาการปลอดภัยแล้วก็อยู่ในการดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดนะคะ
ท่านผู้ชมครับ เราได้ ไปดูเหตุการณ์นี้เนี่ยนะฮะ
คือนอกจากกำนันตะบนแม่ทรายจะถูกยิงบาดเจ็บแล้ว
นายทวีสารวัตรกำนันตำบลแม่ทรายแล้วก็นายประวิทย์นะครับ
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ที่ไปต่อสู้กับคนร้ายก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาผู้ราชการจังหวัดแพร่เนี่ยไปเยี่ยมไปให้กำลังใจนะฮะ
เพราะถือว่าได้ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเต็มที่นะครับ
สองท่านนี้บอกว่า ชาวบ้านเนี่ยแจ้งว่านายสถาพรคลั่งอารวาส
ยิงปืนในบ้านตัวเองสามนัดหลังได้รับแจ้งก็ประสานกำนัน
แล้วก็เดินทางมาระงับเหตุไปถึงบ้านที่เกิดเหตุกำลังวางแผนกันอยู่
มีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นคือเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
แล้วกำนันนี่ล้มลงเลยค่ะกำนันบอกว่าถูกยิง
เลยตัดสินใจเข้าไปแย่งปืนจากคนร้ายเพราะทราบว่าเป็นปืนแก๊ปนะฮะ
คนยิงเนี่ยใส่กระสุนใหม่ไม่ทันแน่นี่ก็เข้าไปแย่งปืนระหว่างยื้อแย่งถูก
สถาพรใช้ขวานที่อยู่ใกล้มือฟันจนบาดเจ็บก่อนจะวิ่งหนีไปนะ
ก็เลยพากำนันเนี่ยซ้อนท้ายจักรยานยนต์ไปส่งโรงพยาบาลก่อน
แล้วเจอรถยนต์ชาวบ้านสวนมาแต่ตอนนั้นไม่มีใครจอดนะฮะ
คิดว่าเป็นคนพวกรถคนเมาเหล้าอะไรพวกเนี้ยก็เลยพบรถตำรวจนั่นแหละ
จึงนำไปส่งโรงพยาบาลเมื่อตำรวจกับกู้ภัยมาถึง
มาปิดล้อมคนร้ายที่หนีขึ้นไปบนหลังคาบ้านตัวเอง

ก็เกลี้ยกล่อมอยู่นานถึงยอมลงมาฮะ

เป็นขวาน ผมก็โดนขวาน
โดนแย่งปืนไปแล้วนะครับ ผม กำนี่ก็มันก็ไล่ซะอุปกรณ์อย่างอื่น
แล้วก็มันมันคงจะเป็นขวานอะยังว่ายังโดนขวานอยู่ก็โอ้ยน้องโดนนี่ไง
นี่ก็เข้ามาหาแฮมกัน โดน กลางหลังเนี่ย
แม่ของนายสถาพรบอกว่าลูกชายเคยกินยาฆ่าตัวตายมาครั้งหนึ่งนะฮะ
แต่รอดชีวิตมาได้นะครับนี่โหคุณแม่คุณแม่ก็อายุเยอะแล้วนะฮะ
คือชาวบ้านเนี่ยตอนนั้นช่วยชีวิตนำส่งโรงพยาบาลล้างท้อง
รักษาตัวอยู่สามวันจากนั้นลูกชายไปประสบอุบัติเหตุอีกสลบไปวันหนึ่ง
ทำให้มีอาการทางจิตประสาทนะครับไปอยู่ในกระท่อมสองสาม
วันที่ผ่านมาเนี่ยจะพูดมากพูดเยอะขึ้นนะ
เรื่องของเงินซื้อเหล้าอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วก็ขอเงินไปซื้อเหล้าจนเกิดอาการคลุมคลั่ง
กำนันสารวัตรทางผู้ชงผู้ช่วยก็เลยบาดเจ็บกันไปหมด
ทางคดีนะครับสพร้องกวางบอกว่า
แจ้งข้อหาในสถาพรก็คือเรื่องการเสพยาเสพติดนะครับ
เพราะว่าชัดเจนแล้วตรวจปัสสาวะปัสสาวะสีม่วง
เรื่องการทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
โอ้นี่แจ้งข้อหาพยายามฆ่าด้วยนะฮะ ค่ะ
ทำลายทรัพย์สินด้วยแล้วก็เรื่องของอาวุธปืน
โอ้โหนี่ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาน่าสนใจมากค่ะ
คุณภาคภูมิค่ะคุณผู้ชมถามมาว่าอุ้ยฟังข่าวแบบนี้แล้ว
คำพูดที่ว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา
ไม่รู้จะยังใช้ได้หรือเปล่าเลยเนี่ย
ไม่ได้แล้วฮะคือไม่ได้แล้วฮะ
เพราะว่าภัยมันใกล้ตัวเราจริงนะครับ